เขาไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเป็นวัยรุ่นนะฮะไปถ้ำมองในห้องน้ำที่ห้างสรรพสินค้าที่มรยองครับแต่ว่าเธอ ไม่ได้ร้องส่งเสียงแต่เข้าไปเลยฮะไปจับตัวมาเลยกับชายคนนี้แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้

คือก็มีการกระทบกระทั่งกันพอสมควรคือต้องผู้หญิงคนนี้

อีกคนนึงที่เป็นผู้ก่อเหตุนะ

เพราะว่าถูกถ่ายคลิปแล้วเธอก็เอาเรื่องเหมือนกัน

พอถ่ายคลิปนี้คืออายเป็นด้วยใช่ไหมคะ
แอบซุ่มดูเนี่ยเขาถอดเสื้อก็
ลากเสื้อแล้วตัวเองก็เดินวิ่งหนี
คือเสื้อไม่มีเสื้อใส่ไปเลยนะฮะ

โดยผู้หญิงเสื้อสีแดงเขาก็ใจเด็ดมากคุณผู้ชม

เข้าไปจับตัวชายคนนี้แล้วก็ยื้อยุดกันจนเสื้อของชายคนนี้หลุดออกมาติดมือมาเลยครับ
พร้อมเรียกให้คนไปช่วยแต่ว่าวัยรุ่นผู้ก่อเหตุก็วิ่งหนีออกไปในความมืดก็หายไปครับตามตัวไม่ได้
หลังเกิดเหตุเธอก็โพสต์คลิปนี้พร้อมกับที่จะเขียนข้อความลงในเพจปลวกแดงซิตี้
โดยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำเกิดวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาเมื่อสองวันก่อน
ในห้องน้ำของห้างแล้วก็เตือนครับผู้ใช้ห้องน้ำสาธารณะให้ระวังตัวอย่างต่อเนื่อง
จากว่าตอนนี้ก็ยังจับผู้ต้องหาไม่ได้นะครับ
คนที่เขาเข้าไปชมคลิปนี้แล้วก็ไปเม้นต์ไปแชร์กัน
เขาบอกว่าอยากทราบความคืบหน้าก็เลยเข้าไปสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้โพสต์คลิปก็เข้ามาตอบคำถามแล้วก็อธิบายบอกว่า
จุดที่เกิดเหตุเกิดขึ้นที่ชั้นล่างของอาคารจอดรถสร้างใหม่
ตอนนั้นเธอกับเพื่อนเดินเข้ามาในห้องน้ำแล้วก็สังเกตเห็นเงาที่พื้นห้องน้ำ
ว่ามีคนเข้ามาที่ห้องข้างแล้วก็เหยียบชักโครกแล้วก็ปีนดู
เธอก็เลยเนี่ยแหละค่ะตัดสินใจถ่ายคลิปเอาไว้ประจานแบบนี้นี่แหละค่ะแล้วก็นำมาโพสต์
เพื่อที่จะเตือนภัยสาวที่ไปใช้บริการห้องน้ำสาธารณะด้วย
ใช่ครับ โดยบางความเห็นเนี่ยแนะนำว่าให้เจ้าหน้าที่ช่วยไปตรวจกล้องวงจรปิดน่า
น่าจะเห็นนะฮะกล้องที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
ว่างก็ให้เข้าไปช่วยกันแจ้งบ่อแสเพื่อให้ตำรวจนั้นติดตามจับกลุ่มตัว
ดำเนินคดีแล้วก็อย่าปล่อยให้คนเช่นนี้ลอยนวล
เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้เข้าร้ายในอนาคตก็ได้
เหตุการณ์นี้โชคดีที่ผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างจะใจเด็ดนะ
แต่ถ้าผู้หญิงคนนี้เป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาที่อ่อนแอกว่านี้
อาจจะเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นก็ได้

คลิปที่เรานำมาเตือนภัยกันเนี่ยนะคะไปดู